เอามาดูเหตุการณ์ที่คุณทัศนัยโปรยไว้ก่อนที่จะปิดเบรกนะคะ
เป็นความรุนแรงในครอบครัว
และเป็นภาพสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวนี้ค่ะ
คือพันรยาอายุสามสิบเจ็ดปีถูกสามีที่อายุยี่สิบเจ็ดปี
เอาตัวไปทำร้ายร่างกายหกวันหกคืนติดต่อกัน

ใช่ค่ะทุบตีทำทุกอย่างเลยนะคะสรุปสุดท้าย

เสียชีวิตเช้าเมื่อวานนี้
แล้วก็ทิ้งให้ลูกสองคนนอนอยู่ในกองขยะด้วยกันแถวนั้นแหละค่ะ
นี่เป็นภาพของผู้เสียชีวิตที่เป็นฝั่งภรรยาเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวใหม่เป็นนามสมมุตินะคะ
สภาพคือซี่โครงกระดูกหักหลายแห่งร่างกายซี่ขวา
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงขยับไม่ได้แล้วนะปอดฉีก
เพราะสามีซ้อมค่ะตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมจนถึงยี่สิบสี่สิงหาคม

วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยเธอกระเสือกกระสนออกมา

เพื่อนบ้านก็หูยตกอกตกใจช่วยเหลือเต็มที่
นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาตัวไม่กี่วัน

เสียชีวิตเมื่อวานนี้ตอนเช้า

ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ไปที่มูลนิธิปวีนาหงษกุล

ช่วงบ่ายวานนี้คุณปวีนาหงษกุล

ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สนบางขุนเทียน

น้องสาวของผู้ตายเล่าว่า
พี่สาวอยู่กินฉันสามีภรรยา
กับนายเอ็มผู้ก่อเหตุสามีเนี่ยนะ

มีลูกด้วยกันสองคนค่ะ

กับลูกชายสามเดือน

ก่อนเกิดเหตุ สิบเก้า สิงหาคม

มาขออยู่ด้วยแต่ตอนนั้น

ผู้เสียชีวิตจะกลับไปที่บ้าน

ส่วนใหญ่เวลาแบบหาเงินไม่พออะไรอย่างนี้

แล้วถ้าเกิดพี่สาวหาเงินไม่ได้อย่างนี้
ก็จะโดนแบบทำร้าย โดนกระทืบอะไรอย่างนี้ตลอด
ข้างบ้านก็บอกว่าตั้งแต่รับกลับไป
ก็กระทืบตั้งแต่สายจนถึงเย็น
ก็คือทั้งวันได้ยินเสียงพี่สาวร้องออกไปทั้งวัน

แล้วเหมือนแบบพอตำรวจไปแม่ผู้ชายก็จะบอก

แล้วพี่สาวถึงแบบ ออกมาขอความช่วยเหลือคลานออกมาใช่ ขอความช่วยเหลือจากคนข้างห้องค่ะ
พ่อหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไป

แม่เสียชีวิตอ้าวแล้วลูกล่ะ
ลูกสาวสี่ขวบกับลูกชายสามเดือนล่ะ
หลังจากแจ้งความนะคะนางปวีนาหงษกุลค่ะ

เดินทางไปที่ห้องเช่าของผู้ตาย
ไปเจอลูกของผู้ตาย
พบว่าเด็กชายวัยสามเดือนเนี่ย
นอนอยู่ท่ามกลางกองของเก่าและกองขยะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นสถานที่เก็บของเก่า
ของนางอัญชาลีแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็คือในเอ็มเนี่ยนอนอยู่ในกองแบบนี้ค่ะ
นอกจากเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิที่เข้าไปแล้วครอบครัว
ของผู้ตายก็เข้าไปด้วยญาติญาติเห็นหลานของตัวเองอยู่ในสภาพแบบนั้นค่ะโอ้โหร้องไห้ออกมานะคะ
สภาพความเป็นอยู่ไม่มีใครทนได้หรอกค่ะ

จนทำให้ต้องสภาพชีวิตเป็นแบบนี้
นางอัญชาลีแม่ของผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายเอ็มเนี่ยนะคะ
เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามารับตัวหลานร้องไห้เหมือนกันค่ะ

และอ้างว่าลูกชายของเขาไม่ได้ซ้อมพันรยา
แต่เกิดจากนางสาวใหม่ตกบันไดเอง
ฟังเสียงแม่ผู้ก่อเหตุค่ะ
ย่าแล้วตอนที่ผ่านมาลูกย่าตีตีเมียจริงป่ะ
ล่าสุดเนี่ยตีแรงไหมก่อนไปโรงพยาบาลเนี่ย

ตกบันได ตกตกบันไดเองตับแตกเลยนะ นี่ห้าขั้น เนี่ย
ตกบันไดให้ตาต่อหน้าฟ้าต่อหน้าดิน

เขาตกตกบันไดนี่แม่เห็นหรือว่า
ฉันนั่งอยู่ไม่ฉันอยู่ฉันอยู่

นี่ตรงที่นอนอยู่นี่นี่ที่หลานฉันนอนอยู่นี่

ห้าขั้นแต่เรื่องตีมันไม่ได้ตีตกบันได
คือมันหล่นลงมาแต่ไม่ได้ตี
นักข่าวก็พยายามถามตกบันได ตับแตกปอดฉีกเหรอคุณป้า ย่าแล้วตอน ที่ผ่านมาลูกย่าไป
กระดูกหักซี่โคงด้านขวา
รู้สึกไม่ได้เลยเหรอ อ้าวแล้วหกวันน่ะ เออนั่นสิฮะ หกวันเออ
บันไดหกวันก็ให้อยู่อย่างนั้นเหรออ้าวนี่เป็นคำถามที่นัก
ถามถามแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเอาไปถามชาวบ้านชาวบ้านว่ายังไงครอบครัวนี้เขามีลักษณะเขาอยู่กินกันยังไงเนี่ยนะคะชาว
บ้านเล่าว่าในเอ็มมักจะตบตีนางสาวใหม่เป็นประจำ
เคยเข้าไปช่วยถูกด่าไม่ต้องยุ่ง
บอกอย่างนี้นี่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
วันเกิดเหตุได้ยินเสียงทุบตีเตะกันเสียงดังสนั่นเลย
กระทั่งเช้า ยี่สิบสี่ สิงหาคมนางสาวใหม่
ออกมานั่งตรงหน้าประตูบ้านในเอ็มยังเตะตามมาเตะอยู่นะคะ
ช่วงเวลาที่เห็นก็เห็นว่าเขาเตะกันนะแต่ไม่มีใคร
กล้าเข้าไปห้ามกล้าเข้าไปช่วย
เพราะในเอ็มน่าจะเสพยาเสพติดด้วยตอนนั้นลักษณะคลุ้มคลั่งนะคะ
ขณะที่ย่าของเด็กที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าลูกสะพ้ายตก บันไดนะคะ
มักจะกินแต่เหล้าและชอบทิ้งให้เด็กอยู่กันเอง

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พมรับตัวเด็กทั้งสองคนไว้ในความดูแลก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความในเอ็มผู้ก่อเหตุยอมเปิดปากรับสารภาพแล้ว
ตอนนี้ตีเมียจริงบวกกับเสพยาด้วย
ไม่คิดว่าจะเจ็บหนักถึงขั้นตายก็ไปตามตัวมาได้แล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายเตรียมฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีช่วงเช้าวันจันทร์นี้ค่ะ
อ่านข่าวนี้แล้วเศร้าใจนะ
เศร้าใจทั้งเรื่องของเด็กทั้งเรื่องของครอบครัวเขานี่แหละ

ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ มารับกรรมแบบนี้